ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
กับไอ้ไข่ที่นี่วัดโบดราชศรัทธาจ้า
ได้โอ้แน่นอนบอกเลยข่าวนี้ได้โอ้โห ว้าว
วัดบทราชศรัทธาตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาบตรงนี้เยอะมาก
กุมารไอ้ไข่วัดโบดราชศรัทธา
นี่หลังเราไปแต่หลังวัดโบสถ์ไง
ไปดูรูบึ้ง
คือปกติเจอกันหลังวัดโบสถ์เลย

เจอในวัดเนี่ยตรงรูปปั้นเนี่ยตรงสาลาเลยนะคะ
รูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดโบดราชธาอันเชิญ
มาจากวัดเจดีนะคะ

เอาของมาถวายก็มีเป็นขนมเปี้ยบ้าง

สติ๊กบ้างของเล่นต่างบ้างก็มี
บางคนก็จุดประทัดแก้บนกันไปเลย
ซึ่งชาวบ้านที่เขามากราบไหว้เนี่ยเขาทำการจุด
จุดจุด ทูบเสี่ยงทาย จุดอะไร

ก็แล้วแต่จะโอ้นะตรงนี้นี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มีทั้งเลขจาก ทูบเสียงทายมีทั้งน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ที่เขาไปส่องกัน
หลังจากนี้ไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะ
แล้วแต่เขาเลย ค่ะ ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
เราเล่าจากข้อมูลที่เรามีเท่านี้ แต่เรื่องหลังจากนี้เราไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว ดูเหมือนเราเป็นสื่อที่ปัดความรับผิดชอบ ไม่ใช่นะเป็นเรื่องของกองสลาก
ไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้นอาจจะบอกอย่างนี้
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาทงน้ำตาเทียนก็ทำให้ใครต่อใคร
เสียน้ำตามีน้ำตาเพราะฉะนั้นฝากเตือนกันเอาไว้ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
ไม่เกี่ยวนะ นะเห็นไหมปัดความรับผิดชอบแล้ว